ไปดูเหตุข่มขืนกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม

เห็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบสี่ปี

สิ่งที่เขาทำคือลากน้องเข้าไปข่มขืน
แล้วพลเมืองดีบอกว่ามันเกือบฆ่าน้องด้วยนะคะ

คุณผู้ชมไปดูคลิปตอนที่พลเมืองดีจับตัว
หนุ่มชาวประมงคนก่อเหตุได้ค่ะ
แล้วก็มีอะไรกัน เขาก็นะก่อนผมอีก เขาก่อนผม เออ แค่นั้นเองฮะ ที่ไอ้ตึกอะฮะ เออ แล้วก็มีอะไรกันจนเสร็จไหม นะ เขาก่อนเราอีก อืมแล้วไง แล้วไปไหนรอบที่ไหน ตึกแดงเหรอ
หลังด้านหน้า ข้างหลังครับไอ้ตรงไอ้ตะข่ายอะ เราเสพไปกี่ครั้ง
เดียวครับ ครั้งเดียวอะ โอ้สภาพสะบักสะบอมนะ นี่เห็นไหมคะ เร็วๆเมื่อกี้นี่เห็นไหมที่

ไปกล่าวหาว่าน้องผู้หญิงอายุสิบสี่ปี

รู้สึกของขึ้นนะคะก็เลยเปี้ยไปครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วก็ล็อกคอพยายามที่จะฆ่าด้วยพลเมืองดีบอกแบบนี้ค่ะ
วัยรุ่นที่เป็นพลเมืองดีกลุ่มนี้ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณแทนน้องด้วยขอบคุณแทนพ่อแม่พี่น้องของน้องด้วยนะคะ
พลเมืองดีสักประมาณ เจ็ดถึงแปด คนช่วยกันจับตัวไว้ได้
คุณผู้ชายคนนี้คนก่อเหตุเนี่ยชื่อชื่อเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
แต่นามสกุลนี้โอ้โหไม่สมกับสิ่งที่เขาทำเลยนะ
ชื่อคือเกียรตินรงนามสกุลคือร่มพุทธศาสนา

หรือว่านายเล็กอายุสามสิบเก้าปีมีอาชีพรับจ้างทำประมงค่ะ
คนนี้แหละที่ไปก่อเหตุข่มขืนน้องอายุสิบสี่ปี
ขณะที่น้องนั่งรอแฟนนุ่มบริเวณตึกแดง
หรือพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติตำบลอ่างศิลาที่อำเภอเมืองชลบุรีค่ะ
พลเมืองดีเขาว่ายังไงบ้างฟังเสียงค่ะ
สี่ครับ อืมแล้วยังไงต่อครับ แล้วก็ทำร้ายร่างกาย ทำร่างกาย เข้าเข้าไปที่ไหนลูกเข้าไปที่ไหน เข้าเข้าอะไรฮะ เข้าเข้าไป

แถวศาลอยู่ตึกตึกแดงแค่แถว
ใช่ครับตึกแดงครับ ตึกแดงใช่ไหมแล้วแล้วน้องน้องผู้หญิงเขาร้องขอความช่วยเหลือไง
เขาร้องได้กลัวมันจะฆ่าป่า

ก็มันรัดคอไหนแล้วอะ ขัดขืนไม่ได้แล้ว แล้วเขาได้
สมยอมบ้าอะไร อย่าเถียงงี้ เขาได้เขา
นี่แหละค่ะสุดท้ายแล้วตำรวจควบคุมตัวนายเกียรตินรงค์
ร่มพุทธศาสนาเนี่ยนะคะไปสอบปากคำต่อที่สพแสนศุกร์

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการสอบปากคำต่อหน้าสหวิชาชีพ
จากว่าน้องยังคงเป็นเยาวชนนะคะ
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหากับคนก่อเหตุต่อไป
น้องตกตกใจนะยืนรอให้การกับตำรวจ
แล้วก็ชี้ตัวผู้ก่อเหตุด้วยนะฮะ